คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ครับ

นะครับแต่มีคนขายข้าวเกลียบเร่

เล่นตามแบบมีกระพริบตาแบบนี้ให้ด้วยนะ

ไม่ตลกนะพี่ไม่ตลก ทำหน้าที่ของพี่ไปไม่ต้องมาแกล้งน้อง
สั่นเลย เคาะประตูได้ได้ยินปะ
มันแบบมันน่ากลัวมาก

เออพนักงานผู้หญิงสองคนนี้นะ

ตะโกนไล่ผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าประตูเนี่ย

เล่าประสบการณ์ที่เจอระบุว่า
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะครับ
ผู้ชายขายข้าวเกลียบบอกว่ามาจากนราธิวาส

พอไม่ให้วิ่งตามครับพยายามจะเปิดประตูเข้ามาในร้านนะ

แล้วไปแอบอยู่หลังป้ายมาดักรอ
ดีนะมีพี่ที่ร้านอยู่ด้วยเธอบอกแบบนั้น

ไปที่ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุอยู่แถว
หนองจอกบินบุรีกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ
เพื่อพูดคุยกับพนักงานผู้เสียหาย
เธอชื่อนางสาวน้อยหนาคนหนึ่ง
นางสาวมีนาคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
เล่าบอกว่าเธอเป็นพนักงานร้านพิซซ่า

เนี่ยมีนาน้าน้อยนานั่งอยู่แถวนั้น
แถวในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ
มีป้ายห้อยคอผู้ชายที่ขายข้าวเกลียบบอกว่า
สวัสดีครับผมมาจากนราธิวาสมาขายของเพื่อส่งน้องเรียนพ่อแม่ป่วยช่วยซื้อหน่อยครับ
ถ้าอ่านเฉพาะป้ายแล้วไม่น่ากลัว

สะพายถุงข้าวเกลียบมาเดินมาเร่ขายให้กับลูกค้าที่มาจอดรถอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วนี่ฮะเดินมาแล้วมาหยุดอยู่ตรงนี้
ผู้ชายที่ขายข้าวเกลียบเดินมาหาทั้งสองคน แล้วทำท่าจะตีลังกาโชว์ด้วยนะไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดาแล้วจะตีรังกาโชว์เนี่ย

ผู้ชายที่ขายข้าวเกลียบตะโกนตามหลังมาว่าขอเบอร์ได้ไหม

ไม่งั้นเดินตามนะนี่ไงแล้วเดินตามจริงฮะ
จากนั้นวิ่ง วิ่งไล่
โอ้โหผู้หญิงสองคนวิ่งหนีเข้าไปในร้านครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยนะ

ไปแล้วน้อยหนากับมีนาไปแล้วเธอ
เราแยกกันก่อนเถอะไป เถอะเข้า ร้าน แตก ฮือ เลย

หลังเกิดเหตุผู้เสียหายบอกว่ากลัวจริง
พี่ใจสั่นไปหมดเลยรู้สึกว่าถูกคุกคาม

มักจะมายืนหน้าร้านที่พวกเธอทำงานอยู่

นะครับพอเอาจริงขึ้นมา ครับ เนี่ยทำให้คนที่เขาแบบมีอาชีพสุจริตเนี่ยเขาพลอยเสียไปด้วยนะ วันก่อน ก็เจอผู้ชายแบบนี้ค่ะนั่งทานข้าวอยู่ในร้านแถวประดิพัทธ์เอ่อผมมาจากนราธิวาสเข้าขายข้าวเกรียบส่งน้องสาวเรียน เหมือนเดิมเลยอะเหมือนกันเลยเหมือน กันเลยค่ะเอามาดูเออ ใช่ ครับ โอ้เป๊ะเลยถ้า ยี้เป๊ะเลย